ส่วนอีกคู่นึงไม่ต้องลุ้นแล้วจ้าคู่นี้คู่จริงนะคะ
เพิ่งผ่านพ้นวันวาเลนไทยมาหมาดไปอัปเดตความรักชีวิตหัวใจของสาวมิวนิษฐากันหน่อย
เป็นวาเลนไทยแรกกับแฟนนุ่มไฮโซเซนนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมิวนิถาก็บอกว่าวันนั้นน่ะมิวทำงาน
แต่จะไปก่อนหน้านั้นแล้วซึ่งคือมิวมีนัดกับแก๊งเฟอร์บี้ใช่ไหม
แต่ฝ่ายชายเขาก็มีมอบช่อดอกมงดอกไม้ให้ก่อนวันวาเลนไทย
แล้วมิวเองเนี่ยก็มีของให้แทนใจเหมือนกันนะจ๊ะ
มีไปดินเนอร์เหมือนแบบเราก็ตอนแรกเราก็จะนัดดินเนอร์กันแบบวันวันก่อนวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
พอดีแบบแก๊งเฟอร์บี้ก็นัดวันนั้นพอดีก็เลยแบบไปกิน
พร้อมกันไปทานพร้อมกันเลยค่ะ
ตั้งแต่วันวันก่อนแล้วค่ะเป็นวาเลนไทน์แรกเลยที่แบบ ก็ถ่ายละครอะแต่ก็ไม่เป็นไร